ทุกผู้ชมครับนี่มาดูอู่รถที่นี่หน่อย
พระนครศรีอยุธยาเจ้าของอู่บอกโอ้ผมก็งง
และตอนนี้ก็ไม่รู้ด้วยว่าจะทำยังไง
มีรถกระบะคันหนึ่งนะครับเขามาซ่อมที่อู่

เดือนก็บอกไปยังเจ้าของรถเจ้าของรถเป็นหนุ่มวัยยี่สิบสองปีชื่อคุณกันตะพลนะ บอกว่ารถเสร็จแล้วนะวันนี้ก็นัดกันว่าเดี๋ยวจะเอาเงินสี่แสนสามเนี่ยเอามาจ่ายให้แล้วก็จะมารับรถกันปรากฏว่าคุณกันตะพลนี่เขาก็มากับคุณพ่อ มค่ะาถึงก็ตรวจสอบ
รถเออซ่อมดีโอเคเดี๋ยวจ่ายเงินให้ระหว่างนั้นแม่กับภรรยาเขาก็นั่งรออยู่ในรถอีกคันหนึ่งบอกว่าเนี่ยเงินอยู่ที่แม่เพราะว่าไปขึ้นเช็คเงินสดมาจากธนาคาร
นัดกันว่าจะส่งมอบรถกันแล้วก็จ่ายเงินกันที่หน้าบริษัทประกันแห่งหนึ่ง
ปรากฏว่าอยู่ดียังคุยกันไม่เสร็จเลย
แม่กับภรรยาของเจ้าของรถ ขับรถหนีออกไปเลย
พร้อมกับเงินสดสี่แสนสามที่บอกว่าเอาเช็คไปขึ้นเงินสดมาจากธนาคาร
แล้วก็ทิ้งลูกชายกับสามีเอาไว้
คือแน่นอนว่าเจ้าของอู่เขาไม่ปล่อยรถไปแน่
แต่คำถามก็คือว่าเจ้าของอู่บอกให้ผมทำยังไงต่อ
ถามพ่อกับลูกชายที่เป็นเจ้าของรถเขาบอกว่า
เขาไม่ใช่ขบวนการมิจฉาชีพเขาไม่ได้ว่าโอ้โหจะมาเชิด

นี่แม่เขาเนี่ยอยู่ดีเนี่ยขับรถหนีไปเลย
เขาก็เปิดบลูทูธนะเปิดลำโพงอะ
โทรศัพท์หาแม่แล้วเปิดลำโพงว่าขับรถหนีไปทำไม
เงินก้อนนี้มันต้องเอามาจ่ายค่ารถ
แม่เขาบอกว่าไม่เอาแล้วเปลี่ยนใจแล้ว
ขอเอาเงินไปใช้หนี้นอกระบบก่อนดีกว่า
ว่าผมเคยทำเกี่ยวกับคดีแบบนี้ไหมเคยทำแบบนี้มากับใครมาไหมผมโทรเนี่ยผมเปิดสายเปิดโฟนให้พี่คนเนี้ยฟังด้วยแล้วก็ติดต่อสามสี่รอบอะ ใช่ ผมบอกว่าเอาเงินมาเขาบอกว่าเอาเงินไปใช้หนี้แล้ว อ๋อติดก็ติดต่อกันติดต่อ เปิดโฟนแล้วพี่ได้บอกเขาไหมว่ามันผิดนะ

นี่ถ้าเกิดผมให้เขาขึ้นรถแล้วขับรถกระบะออกไปก่อน
แล้วขับออกไปด้วยกันแล้วผมจะทำยังไง
นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยตอนนี้รถยังยังอยู่ที่อู่นะครับ
แต่ทางอู่เขาบอกว่าเท่าที่ตรวจสอบเนี่ยรถก็ติดไฟแนนซ์อยู่นะ
สมมุติว่าวันหนึ่งเขาเขาไม่ส่งกันเลยไฟน้องไฟแนนซ์แล้วไฟแนนซ์มายึดรถ

คืออู่เขาก็ต้องยอมให้เอารถไปใช่ไหม ใช่

แล้วเขาก็ต้องไปฟ้องร้องดำเนินคดีทางแพ่งอะไรโอ้โห ยาวกว่าจะได้เงินคืนอะ ถูกต้องฮะ
เดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของอู่เขาหน่อยนะครับ ตอนเดียวเป็นรถคอกครับ สภาพแบบตกน้ำแบบเละดูไม่ได้ครับแบบเหมือนคิดว่าชนชนตายเลยดีกว่าแต่เนี้ยผมกลับมาซ่อมฟื้น ตอนนั้นสภาพเป็นพัง
คืนชีพเนี่ยให้มาใหม่คือคือปิ๊งเลยอะเหมือนเหมือนใหม่เลยครับเก็บให้ทุกจุดเลยเงินที่กดมาอยู่ในรถนะครับ
คันคันแจ๊สอะนะ อ่าทางแฟน แฟนแฟนแล้วก็แม่ของเจ้าของรถเนี่ย
ขี่หนีขี่หนีไปเลยแล้วทิ้งแฟนกับลูกไว้

เขามีการเตรียมการไหมหรือว่ายังไง

ถามตั้งแต่แรกยันที่คุยกับทางประกันหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์
เรื่องตังค์เรื่องอะไรทั้งนั้นเลยครับ
ตอนนี้ก็เลยทำได้แค่ฟ้องแพ่งเอาไว้ฮะ

จากทางฝั่งของเจ้าของรถเมื่อไหร่เนี่ย
เผลอทางไฟแนนซ์จะมาเอารถคืนไปก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้

ค่าซ่อมสี่แสนสามที่ทำไป ค่ะ